มีพระสงฆ์รูปหนึ่งถูกตีแผ่เกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับ
ในการที่ไม่จำวัดอยู่ที่วัดแต่ไปอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าว
มีการขับรถยนต์ออกไปซื้ออาหารมาฉันเองทำตัวเหมือนกับเป็นคารวาสทั่วไป
ที่สุดแล้วก็ถูกจับศึกแล้วนะครับเจาะประเด็นจากรายงานครับ
เป็นเวลานับเดือนที่มีผู้พบเห็นพระสงฆ์รูปนี้จำวัดอยู่ในคอนโดแห่งหนึ่ง
ใกล้กับแยกวังหินถนนเสนานิคมหนึ่งเขตลาดพร้าว
โดยมักจะถอดจีวอนสวมเพียงอังสะเดินเข้าออกภายในคอนโด
ก็ลงมาซักผ้าและขับรถเก๋งเข้าออกคอนโดเป็นประจำ
คอนโดจึงตั้งข้อสงสัยว่ามีความเหมาะสมหรือไม่
ผู้ที่อาศัยอยู่ระแวกใกล้เคียงเล่าว่าพระสงฆ์รูปนี้มาอาศัยที่คอนโดนานแล้ว
ก่อนจะบวชเมื่อเดือนที่ผ่านมาและได้ไปจำวัดที่ต่างจังหวัด
จากนั้นไม่นานก็กลับมาใช้ชีวิตเหมือนคารวาส
ใกล้แถวนี้แกก็ไม่มาอยู่แกไม่ไปอยู่เองอะ
หรือว่ายังไงเข้าวัดไม่ได้เขาแกไปอยู่สุพรรณก็อยู่ไม่ได้
เจ้าอาวาสไม่ไม่อยู่ไม่ถูกกับเจ้า อาวาสเห็นเขาพูดเองนะ ไม่ให้อยู่
แต่มองว่าเข้าพรรษามันก็ไม่ดีพระพุทธมันไม่ดีอยู่แล้ว
ต้องไปต้องไปบินทบาทผุดสัตว์อะไรอย่างนี้
มีเพียงแค่นี้แหละข่าวมันก็เลยดังขึ้นมา
มีคนเขาถ่ายคลิปเขาเดินไปเดินมาเขาก็เห็นกันหมดแหละ
คงข่าวเขาก็เลยส่งข่าวไปนั่นแหละ
มันไม่เหมาะไงเขาก็บอกไม่เหมาะเขาเลยส่งข่าว
คลิปเดี๋ยวนี้มันไวไหมล่ะออนไลน์

ล่าสุดพระสงฆ์รูปนี้ถูกจับศึกแล้ว
พร้อมกับอ้างว่าไม่ได้มาอาศัยอยู่ที่คอนโด
เพียงแต่มาดูห้องพักที่ปิดป้ายประกาศขายเอาไว้
เมื่อขายคอนโดแล้วก็จะกลับไปจำวัด
แต่สุดท้ายกลับมาถูกกันแกล้ง

แม้กระทั่งเจ้าอาวาสที่ที่เจ้าคณะเขตอะ
ท่านยังชมอาตมาเป็นลูกผู้ชาย

เพราะว่าจะมาตั้งใจว่าจะวันที่สี่เนี้ย

ถ้าเกิดทำร้ายพระเนี่ยตกนรกไม่รู้ขุมที่เท่าไหร่
นรกอเวจีอะ อาตมาพูดตรงๆเลย

เห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้หรอกโยม
ด้านพระมหาเขมานันต์เจ้าอาวาสวัดลาดประเขา
เปิดเผยว่าอดีตพระอ้างว่า
ไม่ได้มีเจตนาพักจำพรรษาที่คอนโด
ปกติจะจำวัดที่จังหวัดบุรีรำ

จึงมาพักที่คอนโดส่วนตัวก่อน

จากนั้นก็จะกลับไปจำวัด
ซึ่งตามหลักศาสนาก็ไม่ได้ผิดวินัยสงฆ์
ทั้งการพักอาศัยที่คอนโดและขับรถ